เปี๊ยกตาเปี๊ยกนี่ก็เป็นชายสูงอายุในตลาดนะ

ไปแอบหลงรักแม่ค้าขายน้ำเต้าหู้
ซึ่งแม่ค้าเนี่ยเขาบอกว่าเขามีสามีแล้ว
คือทีแรกก็บอกรักบ้างแทะโลมบ้างอะไรบ้าง
แต่ว่าครั้งล่าสุดเนี่ยมันหนักข้อถึงขั้น
มาจับไม้จับมือมาลวนลามเขา
เขาบอกสามีให้มาไล่ไปเนี่ยเอ้ากลายว่าตะเปี๊ยกโมโหอีก

น้าจะทำอะไรอะ ตาจะทำอะไร ก็ตามาจีบหนูอะ ตาชอบมาบอกรักหนูตอนหน้าผัวหนูยืนอยู่อะผัวเขาอยู่บอกรักอ้อมนะ พูดทำไมอะ ไม่ต้องมาอย่างนี้เลยตา สอนมันด้วยสอนมันด้วย ไม่เกี่ยวมึงหรอก
หนูจำทุกคำที่ตาพูด

เขาเรียกคนแถวนั้นเขาเรียกกันตะเปี๊ยกตะเปี๊ยก
ขนาดหนูอยู่กับสามี ตามา บอกรัก หนูเนี่ยตอนนี้ ถ่ายทอดสดนะคะ

เออคือคุณอ้อมเนี่ยเป็นแม่ค้าขายน้ำเต้าหู้นะฮะ
คุณอ้อมนี่ไลฟ์เลยนะฮะช่วงที่ตะเปี๊ยกเนี่ยเข้ามาพยายามจะแบบ
เนี่ยถืออะไรมาด้วยจะทำลงทำร้ายหลังจากที่สามีไปไล่เนี่ย

นอกจากพูดจาแทะโลมแล้วครั้งล่าสุดเนี่ยหนักข้อถึงขั้น
เข้ามาลวนลามนะฮะถึงเนื้อถึงตัวนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นค่ำเมื่อวานนี้ครับตลาดสดเทศบาลสามที่อำเภอเมืองศรีสเกต
คุณอ้อมบอกว่าตะเปี๊ยกเนี่ยแกเป็นชายสูงอายุนะ
ก็จะขี้มงขี้เมาอยู่ในตลาดเนี่ยชอบมาก่อร่อก่อติก
ทำเหมือนกับมาจีบเธอมาบอกรักเธอ
เป็นอย่างนี้อยู่นานสองปีกว่านะคุณเข็มมาสอน
ระยะหลังหนักข้อถึงขั้นมาจับไม้จับมือด้วย
ก่อนหน้านี้เธอบอกเธอก็ไม่อยากจะให้มีเรื่อง

ว่าตะเปี๊ยกเนี่ยชอบมาแบบก็รอก่อติกมาบอกรักมานู่นนี่นั่น
แต่ทีนี้พอแบบโอ้โหถึงขั้นมาถึงเนื้อถึงตัวมาจับมือเนี่ย
เธอไปบอกสามีเลยสามีก็ไปว่าแล้วนะ
เปี๊ยกก็ไม่หยุดค่ะไม่หยุดนะฮะยังมาอีก
มาแอบมองมั่งอะไรมั่งค่ำเมื่อวานนี้เมามาอีก

สามีก็เข้าไปไปเตือนนะตะเปี๊ยกก็ไม่ฟัง
หยิบท่อนไม้มาจะมาทำร้ายสามีอีก
แล้วก็โทรแจ้งตำรวจนะครับพอตำรวจมาถึงตะเปี๊ยกก็ไปแล้ว
มาด้อมๆมาป้วนเปี้ยนบ่อยอะค่ะ ช่วงนี้ก็อาจจะมาบอกรักบอกอะไรกระซิบบอกอย่างเงี้ย แล้วแฟนหนูยืนอยู่ใกล้ๆพอดีก็อาจจะมีเรื่องกันได้อะไรเงี้ยค่ะ พอดีกำลังจะง้างมือชกกันก็หนูก็ห้ามไว้ไม่รู้จะทำยังไงเนาะ มือสั่นหมดเลยค่ะตอนถ่ายอะแต่เรา เราว่ามันมันสองปีมันก็ นานอยู่นะเพราะมามันมันมาแตะอ่างมาอะไรเงี้ยคือไม่ได้มีเจตนาอะไรเลย
คือมาอย่างนี้ ไม่ชอบ
คุณอ้อมก็ไปลงบันทึกประจำวันไว้ที่สพเมืองศรีสะเกดแล้ว ค่ะ
ตำรวจก็เลยบอกว่าวันไหนตะเปี๊ยกมาป่วนอีกก็รีบโทรมาแจ้งกันแล้วกัน

โดยเฉพาะไปลวนลามไปจับไม้จับมือไปอะไรอย่างนี้มัน

เมื่อก่อนเขาก็ถือว่าไม่อยากจะให้มีปัญหา
แต่คราวนี้มาถึงขั้นมาจับไม้จับมือเขา